คุณผู้ชมคะจากกรณีเหตุของเจนิดนะคะที่เป็นเจ้าแม่เงินกู้
คือก่อนหน้านี้หายตัวไปกับทางด้านของหมวดโย
แล้วล่าสุดก็ไปพบว่าหมวดโยเนี่ยไปฆ่าตัวตายแล้ว
ทีนี้เนี่ยก็ยังตามหาเจนิดไม่เจอ
จนกระทั่งมีคนเนี่ยไปพบโครงกระดูกไม่ว่าจะเป็นกระโหลกศีรษะเองก็ตาม
เจ้าหน้าที่ก็ยังคงพยายามค้นหาต่อเนื่องนะคะในส่วนอื่น
เพราะทางด้านครอบครัวเองบอกว่าก็ยังไม่ได้ปักใจเชื่อว่านี่คือเจนิดจริงๆ
แล้วก็อยากจะให้หาชิ้นส่วนต่างๆเพิ่มเติมให้ครบด้วย
คือทางด้านของนางสาวธิดารัตน์นะคะ แล้วก็ทางด้านญาติของเจนิสค่ะ

แล้วก็ขอให้เปิดทางค้นหาชิ้นส่วนของแม่ให้ได้มากที่สุด
ลูกสาวบอกแบบนี้ตอนจุดทูปสิบหกดอก
ตรงเขตแถวป่าศักดิ์นะคะชองชัยนาฏป่าศักดิ์เนี่ย

ตัวลูกสาวเขาก็บอกแบบนี้ว่าคือเอาจริงคืออยากให้เจ้าหน้าที่
ระดมค้นหาที่เหลืออีกทั้งหมด

มันยังมีทั้งเอกสารมีทรัพย์สินมีเครื่องประดับ
มีของรักของห่วงของแม่ที่แม่มักจะติดตัวเอาไว้ด้วยตลอดเวลา
แล้วอยากจะได้พวกนี้คืนเพื่อให้ดวงวิญญาณของแม่เนี่ยไปสู่สุคติค่ะ ก็ค้นหาส่วนที่เหลือของแม่ค่ะ แล้วก็พวกเอกสารเอกสารอะไรเงี้ยค่ะเผื่อเจอค่ะ แล้วเมื่อกี้ที่จุดธูปบอกแม่ว่าไงบ้างครับ ก็ขอให้เจ้าที่เจ้าทางแถวนี้เปิดทางค่ะ
ทีนี้นะคะญาติเองก็มีการขอให้ทีมกู้ภัยช่วยหาหาอะไร

จะได้เป็นการยืนยันได้อีกทางนึงว่าเนี่ย

เพราะว่าทางด้านของเจนิดเนี่ยเคยใส่เอาไว้
เพราะมีการไปรักษาตัวจากโรคข้อเข่าเสื่อมนะคะ

ก่อนหน้านี้มีการเจอแว่นตาไปแล้ว
เจอบัตรประจำตัวประชาชนของเจนิดไปแล้ว
ซึ่งอยู่ห่างจากชายป่าเนี่ย

ยังคือตัวทั้งแว่นตาเนี่ยนะคะ

ลักษณะแว่นตานางสาวธิดารัฐลูกสาวบอกว่า

ก่อนที่แม่จะถูกโยนศพอำพราง
โยนศพของแม่อำพรางทิ้งลงในคลอง
บัตรประชาชนระบุชื่อชัดเจน

นี่เป็นบัตรของเจนิสจริงนะคะ
เชื่อว่าคนร้ายอาจจะเอาสิ่งของเอกสารต่าง

แต่ทั้งหมดทั้งมวลจะต้องมีการเอาชิ้นส่วน

ส่งไปตรวจพิสูจน์ที่นิติเวศก่อน

คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราทราบมาว่ามีการพบรองเท้าหนึ่งข้าง
และยังไปเจอกับขวดสเปรย์ยายภาพ ที่เห็นนี่แหละ อืม ค่ะ
ก็ต้องรอผลทางนิติวิทยาศาสตร์นะคะ
ก็เหมือนยิ่งคนก็ยิ่งเจอเพิ่มขึ้นเรื่อยนะคะ
เดี๋ยวรอผลตรวจชัดเจนอีกทีหนึ่งนะคะ